เป็นเมนูอาหารที่เกี่ยวข้องกับการเมืองด้วย

จริง ๆแล้วร้านนี้เนี่ยเจ้าของร้านเขาชอบลิเวอร์พูล ครับ
เขาก็ตกแต่งร้านเป็นสไตล์ลิเวอร์พูล
แต่ช่วงนี้ฟุตบอลยังไม่เปิดฤดูกาล

ไหนบรรยากาศทางการเมืองมันเดือดอยู่
ก็เลยคิดเมนูที่มันจะล้อไปกับการเมืองคุณผู้ชมฮะ
ก็ธรรมดาเมื่อกี้กุ้งแช่น้ำปลาธรรมดา
เอาชื่อร้านก่อนนี่ครัวสิทธิเพชรครับ
อยู่ที่ริมถนนสายสิงห์บุรีบางรจันทร์

อย่างที่บอกคือเจ้าของร้านชื่นชอบลิเวอร์พูล

ดูสารแต่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงสารอะไรหรอกนะ

แต่เมนูที่ร้านเขาภูมิใจนำเสนอครับ

ยำส ว เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่อะไรบ้าง เออ

ตีนไก่ต้องมามีไหม อ่า มีหมูยอด้วยใช่ไหม

กตลุย กกตลุยสวนก็มี

โทษนะคะเมนูนี้มันคืออะไรบ้างนะคะ ใช่

เขามาบรรยายแต่ละแต่ละเมนูเลยครับ
ลองฟังดูฮะ

คนค่ะ อันนี้กระดูกคนละเบอร์หรือต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ ก็คือ
กระดูกคนละเบอร์ก็ลงตรงตัวเลยค่ะ เมนูนี้ที่ทาเป็นพิธีก็คือ
พิธาเป็นนายกแค่ในพิธีเฉยๆค่ะค่ะ และส่วนอันนี้ ลุงนอนมาก็
คือลุงไม่ต้องทำอะไรเลยก็เป็นนายกเหมือนเดิม
อันนี้เป็นยำสวนะคะ ยำสว เป็นยำวุ้นเส้น ค่ะ โบราณ
พี่ไม่ได้พูดนะ ยำวุ้นเส้นโบราณเนี่ยนะ คือมันจะมีถั่วลิสง เออเขาบอก เออ ครับ
จะมีกุ้งแห้ง อาจจะมีไก่สับมีหมูสับก็สุดแท้แต่คนชอบ
แต่มันต้องมีถั่วลิสงอันนี้เขาว่ายำวุ้นเส้นโบราณ ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ยำโบราณเนี่ยก็เป็นเมนูยำแบบที่กินมานานแล้ว
แล้วไม่อยากมีการเปลี่ยนแปลง เปล่าๆก็อร่อยไง อ่าดอมยิ้มอะไรโบราณยิ้ม
ยำโบราณอร่อยดีคุณผู้ชมมีพิธาพอเป็นพิธีด้วย ครับ
มีกระดูกคนละเบอร์ด้วย เปิดตัวเมนูล้อการเมืองไปได้แป๊บเดียว เออ
คุณผู้ชมโอ้โหฟีดแบ็คดีลูกค้ามาอุดหนุนกัน เพียบเลย ครับเห รอ
คือเดิมทีร้านนี้ลูกค้าเขาบอกอาหารมันก็อร่อยถูกใจอยู่แล้วนะ
แต่พอเห็นรายการชื่อเมนูเนี่ยเฮ้ยแปลกดีก็เลยอยากลอง
โดยเฉพาะยำสวยำวุ้นเส้นโบราณนี่แหละแล้วก็
กกตลุยสวนเป็นอะไรรู้ไหม
ก็ปลาช่อนลุยสวนนั่นแหละ อ๋อ
นี่คือกกตลุยสวนครับ คุณทิพวรรณผู้จัดการร้านบอก ครับ
จุดประสงค์ที่คิดเมนูล้อการเมืองเพราะไม่ต้องการให้ลูกค้าเครียด

แล้วก็อยากให้ลูกค้ามาร่วมสนุกกับเมนูของร้านด้วยครับ
สั่งรายการอาหารทางการเมืองสี่รายการขึ้นไป
เขาจะมีแถมอาหารว่างพิธาเดินเดี่ยว
แล้วก็เฟรนช์ฟรายทอดให้อีกหนึ่งจานด้วยครับ